คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ
ยังเป็นประเด็นฮอตแบบข้ามปีกันเลยทีเดียว
เป็นประเด็นฮอตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะ
สำหรับร็อกเกอร์ชื่อสุดเฉาอย่างเสกโลโซ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้พ้นจากการนอนในห้องขังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์บอกเล่าเรื่องราวต่างบนโลกโซเชียลแบบรัวเลยนะคะ
รวมทั้งโพสต์ขอบคุณอดีตภรรยาทั้งสองคน
ทั้งคุณการวิพากรและคุณแซนวิชประพาดา
คุณแม่ยังสาวของลูกชายตัวน้อยน้องลียองนั่นเองนะคะ
ซึ่งมีข้อความชวนซึ้งว่าพวกเธอคือกำลังใจ

ส่วนแฟนสาวคนปัจจุบันคุณอีฟอภิษยาไม่ต้องพูดถึงนะคุณ
เพราะว่านักร้องหนุ่มเนี่ยโอ้โหเขาพาทัวร์ไหว้พระขอพรตามวัดต่าง
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเอาเลิกเอาชัยแบบรัวเหมือนกัน
แต่ที่เห็นจะถูกจับตามากเป็นพิเศษแล้วที่พูดถึงกันอย่างสนั่นโซเชียล
ก็ตรงที่สรีระของสาวอีฟคุณผู้ชม
ถ้าได้เห็นกันในโลกโซเชียลเนี่ยคือคุณอีฟเนี่ยดูอวบขึ้นมีน้ำมีนวลมากขึ้น
หลายคนก็คาดเดากันไปว่าเฮ้ยตั้งท้องหรือเปล่านะนะคะ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็สมกับฉายาของพี่เสกในปีนี้ที่ว่าน้ำยาดีเสกเข้าท้องไปเลยนะคะ
แต่เพื่อความชัวร์ก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาการันตีกันดีกว่า
อันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปคาดเดากันแบบมั่วซั่วนะ
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจริงแล้วน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลง๓๕กิโลเป็นเรื่องธรรมดาปกติ
เมื่อสักครู่นี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณอีฟเนี่ยอาจจะดูอวบขึ้นใช่ไหม

มีความรักอะไรแบบนี้ เยอะอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่าคนมีความสุขมันก็จะดูอิ่มเอิบขึ้นมา
แต่ดิฉันมีความทุกข์ดิฉันก็อิ่มเอิบได้เหมือนกัน
แล้วแต่คนแล้วแต่คนไม่เกี่ยวกันไปนะคะจบไปแล้วสอแรก